ไม่ได้จ่ายตังค่าทำโครงหลังคาอลูมิเนียม สี่พัน บาท ครับ
แล้วมีผู้ชายเนี่ยมาทวงกับคุณยายที่อยู่บ้านแล้วยายเขาก็อยู่บ้านคนเดียวคุณผู้ชม
ทีนี้พอลูกสาวยายมาเจรจาคุยไปคุยมานะ
คือเขาบอกว่าผู้ชายที่มาทวงเนี่ยบอกว่า
ถ้าไม่มีสี่พันเอามาห้าร้อยก็ได้เอา มาสองร้อยก็ได้ อ้าว เออฮะ
ทั้งที่ลูกสาวยายบอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันมาเช่าบ้านที่เนี่ยอยู่
เป็นรุ่นที่สี่แล้วนะ มาเช่าต่อฉันไม่รู้เรื่องเลย มาเช่าต่อฮะ
จริงคุณต้องไปทวงกับต้นทางหรือเปล่าไม่ใช่กับฉัน
ผู้เช่าเก่านั่นแหละที่เขาเป็นคนให้คุณมาทำหลังคา
คุณต้องไปทวงกับผู้เช่าเก่า ค่ะนี่คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นผู้ชายที่เขามาขูดรีดเงินดิฉันใช้คำนี้เลย
ทวงตังค์จากคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีแล้วคุณยายเนี่ยอยู่ที่บ้านคนเดียว
ลูกสาวของคุณยายคือคุณเจี๊ยบโพสต์ภาพนี้แล้วก็เขียนข้อความด้วยนะ
เขาบอกว่าผู้ชายรายนี้จะเข้ามาก่อกวนทุกครั้งเวลาที่แม่อยู่คนเดียว
บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตังค์สี่พันบาทเนี่ยจะมาเฝ้าที่หน้าบ้านหน้าร้านเนี่ยทุกวันเลย
เงินที่มาขอเงินที่มาข่มขู่เนี่ยมันเป็นเงินค่าต่อเติมหลังคากันศาสตร์หน้าร้าน
คือเขาสร้างไว้ตั้งนานก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้เช่าที่มาเช่าอยู่ใหม่
แล้วเขาจะมาทวงเงินกับเราได้ยังไงเปลี่ยนคนเช่ามาสี่รุ่นแล้ว
แบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าข่มขู่จะเรียกว่าอะไรไปคุยกันที่สอนอจบค่ะ
นี่คุณเจี๊ยบลูกสาวยายโพสต์แบบนี้ ทีมข่าวเราอ่านโพสต์แล้ว
เอาจริงจริงก็เป็นห่วงยายนะก็เดินทางไปหาเลยไปที่บ้านเช่าหลังนี้ค่ะ
ไปเจอกับคุณเจี๊ยบลูกคุณยายต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเช่าเนี่ย
เขาเปิดเป็นร้านขายของนะแล้วคุณเจี๊ยบก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เอาจริงนะเจี๊ยบไม่รู้จักเลยผู้ชายคนนี้แต่เวลาที่เจี๊ยบไม่อยู่เนี่ย
เขาจะมาทวงเงินกับแม่ที่บ้านตลอดเลยพูดแต่ว่าเป็นเงินค่าจ้างต่อเติมหลังคาอลูมิเนียม สี่พัน บาท
ที่เขาเคยต่อเติมเอาไว้แล้วคิดดูสิเขามาทวงเนี่ยหลายรอบแล้ว
สามรอบแล้วมั้งแล้วครั้งล่าสุดที่มาทวงเราก็ถามคุณเจี๊ยบ
ล่าสุดที่มาทวงเนี่ยทวงเมื่อไหร่คุณเจี๊ยบบอกว่าโอ๊ย
เมื่อสองวันก่อนค่ะวันที่หกมิถุนายนคือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยผู้ชายเขาก็มาทวงกับคุณแม่แล้วเจี๊ยบเนี่ยกลับมา
เห็นพอดีก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็บอกว่าอุ้ยสี่พันไม่มีให้หรอกฝั่งผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่า
อะห้าร้อยก็ได้สองร้อยก็เอาจะได้พอได้ค่าน้ำค่าขนม
ทีนี้คุณเจี๊ยบก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันไหมอะบ้านเช่าหลังเนี้ย
ฉันมาเช่านะฉันเพิ่งมาอยู่ได้สองเดือนเองแล้วเปลี่ยนคนเช่ามาตั้งสี่คน
ตั้งสี่เจ้าสี่รอบแล้วอะเขาจะมาทวงเงินค่าหลังคากับเจี๊ยบได้ยังไง
มันก็เราก็ไม่ควรจะต้องจ่ายคุณเพราะว่าเราเป็นผู้เช่า
แล้วสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันก็ตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนแล้ว
สามสี่รุ่นมาแล้วเรานี่คือรุ่นที่สี่ที่เข้ามาแล้ว
ทำไมคุณทำงานเสร็จคุณทำไมถึงไม่เรียกร้องเอาค่าแรงคุณตั้งแต่แรก
คุณมาเรียกร้องเอาอะไรจากเราซึ่งผ่านมากี่ปีแล้วถูกไหมคะ
แล้วคุณสัญญาก็มีอยู่แล้วว่าถ้าคุณเข้ามาอยู่คุณจะต่อเติมคุณต้องแจ้งเจ้าของบ้าน
แล้วเวลาคุณย้ายออกคุณต้องลื้อถอนออกไปในสิ่งที่คุณต่อเติมแต่พอหมดสัญญาแล้ว
สัญญาเช่าแล้วคุณยังไม่มาลื้อถอนนั่นหมายถึงสิทธิ์นั้นเป็นของเจ้าของบ้าน
ถูกต้องไหมคะ โอ้โหทีนี้พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณเจี๊ยบเขาก็ไม่ยอมค่ะห่วงเรื่องความปลอดภัยของคุณแม่ด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางตำรวจสนอุดมศุกร์เนี่ย
รับเรื่องแล้วแล้วก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วด้วย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบตามที่ทางคุณเจี๊ยบแจ้ง
ว่าผู้ชายคนนี้เขาน่าจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเช่าหลังนี้
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเจี๊ยบหรือว่าคุณแม่โดนข่มขู่อีกครั้งเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้เข้ามาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีได้เลย
เดี๋ยวจะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้นะคะ ครับ